ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อำนาจเจริญนะอันนี้นี่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันแบบ
ปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเจนนะครับ
อ่านี่ฮะมีกลุ่มวัยรุ่นตอนแรกมาสี่ก่อน
แล้วเดี๋ยวมาสมทบอีกสี่ห้าคนรวมแล้วก็เป็นสิบอะนะ
รุมทำร้าย วัยรุ่นชายวัยยี่สิบเอ็ดปีคนเดียวนะครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยตอนนี้สาหัสอยู่นะ
ที่เราชี้ลูกศรเขียวไว้เนี่ยคือคนถูกทำร้ายที่เหลือมาเป็นสิบฮะ
กรูกันเข้ามาเนี่ยครับ คือมีบางคนเนี่ยถึงขั้นชักปืนออกมาขู่ด้วยนะ
อ่าก็มา รุมทำร้ายทั้งกระทืบเนี่ยทั้งเตะ เนี่ย
คือไม่ยั้งเลยอ่ะค่ะนะเนี้ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอืม
แต่ละคนเนี่ยเห็นไหม คือคนที่ถูกทำร้ายเขาก็สู้ไม่ไหวฮะ
มีอะไรจะสู้แล้วอะถึงขั้นสลบเหมือดอยู่คาที่อะครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายชื่อว่านายวัชรพลมีทองแสนนะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปี
อ่าเป็นเหตุการณ์ที่บริเวณร้านขายของชำหน้าโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
จังหวัดอำนาจริงนะครับกลุ่มวัยรุ่นมากันหลายคนครับ
คลิปหลักฐานชัดเจนครับเพราะว่าโอ้โหรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ย
เห็นแล้วชัดครับ มีอยู่คนนึงถึงขั้นชักปืนออกมาเลยนะครับ
ใส่เสื้อยืดสีเหลืองกางเกงขาสั้น วิ่งกรูกันมาเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวท่านดูมีคนหนึ่งนะครับนี่ฮะ อืม นี่ยังไม่ได้ยิงไปนะ
โชคดีนะครับแต่เอาปืนมาด้วยนะครับ
ล่าสุดจากการตรวจสอบไปยังพันตำรวจโทเทวราชเอื้อวงประเสริฐ
รองภูมิกับการสืบสวนสพเมืองอำนาจริงนะครับ
อ่าท่านให้รายละเอียดนะครับบอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่
รู้ตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วนะครับและจะเรียกตัวมาสอบสวน
ดำเนินคดีส่วนผู้บาดเจ็บคือนายวัชรพลมีทองแสนอายุยี่สิบเอ็ดปี
ที่ถูกทำร้ายนะครับตอนนี้อาการสาหัสกรามหัก
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ประสงค์
จังหวัดอุบลราชธานี เราสอบถามไปยังพ่อของผู้บาดเจ็บนะครับ
ซึ่งทำงานเป็นลูกจ้างของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งอ่า
ก็ไม่ขอให้ข้อมูลนะครับบอกแค่ว่ายืนยันว่าลูกชาย
ไม่ใช่คนที่จะไปหาเรื่องมีเรื่องกับใคร
เพราะปกติแล้วลูกชายเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกับคนอื่น ๆทางครอบครัวเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พ่อเนี่ยถึงขั้นตัดพ้อบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยไปไหนมาไหน คงไม่มีที่ไหนปลอดภัยแล้วมั้ง อืม
บ้านเมืองกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไปแล้ว อยากขอให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น
ที่ทำร้ายลูกชายมาดำเนินคดีให้ได้ครบทุกคน
โดยเร็วที่สุดค่ะกลางวันแสกมันยังไม่กลัวกันเลยอะ
คือไอ้พวกนี้มีพวกไม่ได้ จริงก็เนี่ยเป็นสิบคนไปรุมเขาคนเดียว
ร้อยมันอยู่คนเดียวสิใช่ไหม อืม ค่ะ